สำหรับที่มีกรณีของนักเรียนอาชีวะคนหนึ่งหายตัวไปร่วมสิบวัน
สุดท้ายไปเจอเป็นศพอยู่ในไร่มันสัมปะหลัง

ล่าสุดเนี่ยครอบครัวเดินทางไปรับศพกลับมาแล้วนะคะ

พ่อเนี่ยนะเอาก้านบอนเสียบเข้าไปที่ปากศพของลูกเลย

หวังที่จะให้วิญญาณคนตายมาบอกความจริงที่เกิดขึ้นว่าใครเป็นคนฆ่าลูก

คือหมดหนทางแล้วอะค่ะอะไรก็ทำทั้งนั้น
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นมีนาคม

น้องดินหรือว่านายหัสดินชัยเพ็งจันทร์วัยสิบแปดปีนักเรียนปวชปีสาม
วิทยาลัยการอาชีพพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ยหายตัวไป
แล้วก็ไปเจอศพอยู่ในสวนแห่งหนึ่งนะคะ
ใกล้กับสำนักเขาสำนักสงเขาหินด่างจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตำรวจเขาตั้งปมการเสียชีวิตไว้สองประเด็นเพราะว่าน้องถูกฆ่า

เรื่องของการมียาเสพติดไว้ในครอบครองอืม

ประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดอุดรธานี
พ่อและแม่ของน้องดีนบอกเลยนะคะว่าเสียใจมาก
และจะยังไม่เผาศพลูกจะรอจนกว่าเรื่องจะคลี่คลาย
จะเก็บเอาไว้จนกว่าจะรู้ว่าลูกตายเพราะอะไร
พ่อบอกเลยนะคะว่าช่วงที่ไปรับศพลูกอะ
เอาก้านบอลติดไปด้วยพอไปเจอลูกปุ๊บ
เอาก้านบอลเสียบเข้าไปที่ปากลูกเลย
เขาบอกว่ามันเป็นเคล็ดในสมัยโบราณค่ะ
เหมือนที่เอาบอลไปทาปากให้รู้สึกคันปากอยากพูด

คุณพ่อก็เลยบอกว่าเอาวิธีนี้แหละ
หวังว่าจะให้ลูกมาจะมาเจอก็ได้
จะมาเข้าฝันก็ได้ทางไหนก็ได้

บอกให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ยังบ่เผาศพนี่ก็อยากรอฟังฟังว่าผลคดีมันสิออกมาแบบใดครับ ถ้าบ่คืบหน้าก็จะเอาไว้

สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือสภาพจิตใจของครอบครัว

นี่คือคุณยายของน้องดีนนะคะ

ยายเบาอะ ไม่ทำอะไรเลยนะ

ตอนนี้เนี่ยทั้งญาติพี่น้อง
ก็เป็นกังวลถึงยายเบาเพราะว่าไม่ยอมกินข้าวเลย

คือตามต่างจังหวัดเขาจะเอาศพไว้ที่บ้าน
ก่อนที่จะเอาไปเผาที่วัดนะครับ